การนี้มันเกิดขึ้นระหว่างมอเตอร์ไซค์สองคันกับรถตู้คันหนึ่ง
คนขับรถตู้หัวร้อนเหลือเกิน

ทั้งที่คนขี่มอเตอร์ไซค์ทั้งสองคนนะ
ปฏิเสธบอกว่าพวกผมไม่ได้ไปเฉียวรถพี่เลย

โดนไปแล้วโดนฟันโดนแทงแบบนี้
นี่ขณะไปดูพยายามไปดูรอยที่รถตรงไหน
ที่เขาหาว่ารถผมไปเฉียวชน

ตรงสี่แยกซอยชุมชนที่ซอยสิบเอ็ด
ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
ซึ่งคนเจ็บเนี่ยนะคือนายสุภกิจสร้อยพรมอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นชาวอุดร
โดนฟันที่หัวโดนแทงที่คอ
แล้วรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ซูเมอร์เอ็กซ์สีส้มเนี่ย
จอดอยู่ใกล้กับจุดที่เขาเจ็บอยู่เนี่ยนะคะ
ตำรวจสภศรีราชาแล้วก็กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาเนี่ย
รีบนำตัวคนเจ็บเนี่ยนายสุภกิจส่งโรงพยาบาลวิพารามแหลมชะบังก่อนเลย
แล้วจากการสอบถามนายสุภกิจขี่มอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่ง
เพื่อนนายสุภกิจก็ขี่มาด้วยกัน
เพื่อนก็คือนายกิติราชสำราญจิตอายุ ยี่สิบห้า ปี
ตัวนายกิติราชเขาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าคือผมกับสุภกิจเนี่ยนะขี่มอเตอร์ไซค์มาผ่านสามแยก
ผมเนี่ยสวนกันกับรถตู้คันนี้นี่แหละ

แล้วรถตู้คันนั้นเนี่ยนะขับตามมาปาดหน้ารถพวกผม
แล้วก็หาว่ารถพวกผมเนี่ยไปเฉียวชนรถตู้เขา
ตอนนั้นผมกับเพื่อนยังเดินไปที่รถตู้เลย
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยพี่เปล่านะผมไม่ได้เฉียว
แต่ฝั่งรถตู้ก็บอกว่ามึงนั่นแหละที่เฉียว
หลังจากนั้นนะคะจังหวะนั้นคนขับรถตู้ไปเอามีดที่อยู่ในรถ
มาฟันหัวมาแทงคอเพื่อนผมเนี่ย

เขาบอกว่าพวกผมไปเฉียวข้างเขา
เขาเขาเลี้ยวตามเข้ามาที่ซอยแล้วก็ปาดหน้า
บอกว่าพวกมึงอะสองคันอะไม่คันไหนก็คันหนึ่งอะเฉียวข้าง
เขาบอกว่าอย่างนี้แบบว่าเฉียวข้างมีรอยอยู่เลย

พอลงไปดูรอยเขาบอกว่ายังไงพวกผมไม่ได้เฉียวข้างใครเลย

เขาบอกว่าเนี่ยพวกมึงอะเฉียวข้างกู แล้วเขาก็ ทำร้ายด้วย

พอไปดูด้านข้างเขาทำร้ายด้วยอาวุธมีดเข้าฟันเลยครับผม
โอ้โหคือถ้าเกิดว่าเฉียวขนาดนั้นเนี่ยก็เรียกประกันไหม
เขาจะได้ดูแลจะได้จบไม่ต้องเอามีดมาฟันมาแทงกันขนาดนี้นะคะ
ซึ่งเพื่อนของคนเจ็บเนี่ยเพื่อนของนายสุภกิจบอกว่าเอาจริง
มันมืดด้วยผมก็จำอะไรไม่ได้ทะเบียนรถตู้ก็จำไม่ได้

สิ่งที่ผมจำได้ผมรู้ว่ารถตู้คันนั้นเป็นรถตู้สีบอล
แล้วก็ขับมุ่งหน้าไปทางบายพาสนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตรงนั้นด้วย
เห็นรถตู้คันที่ก่อเหตุแล้วด้วยค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้กำลังเร่งติดตาม
นี่เห็นไหมมีภาพจากกล้องวงจรปิด
เดี๋ยวเอาตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายแน่นอนโหดไปอะ เออใช่